เริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เกิดเหตุเป็นคุณตาค่ะวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเคาะร้าย
ก็เปิดแก๊สทำอาหารปรากฏว่าเกิดเหตุแก๊สระเบิดนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็บางคนก็กลัวไงเพราะว่าเตาแก๊สก็มีกันอยู่ทุกบ้านนะคะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
แล้วดูสิคะเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม
ก็รีบเร่งให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
กับนายสมานสุขนันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
แล้วร่างกายของคุณตาก็มีบาดแผลค่ะ
ถูกไฟลวกอาการสาหัสเลย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการตรวจสอบภายในบ้านพักที่เกิดเหตุ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลดอนหัวล่อ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นบริเวณห้องครัวตรงนี้แหละคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเจอถังแก๊สตั้งอยู่
แต่ทีนี้มีสายแก๊สมันขาดออก
แล้วก็มีรอยเปลวไฟมันไหม้ที่ผนังปูนที่บ้าน
ลามไปถึงฝ้าเพดานบ้านนะคะ
ถูกแรงอัดระเบิดของแก๊สเนี่ยพังเสียหายแบบนี้เลยนะคะ
โซฟาโต๊ะภายในบ้านก็ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลดอนหัวล่อ
ก็บอกว่าจากการที่ดูสภาพของจุดที่เกิดเหตุ
คาดว่าคุณตาผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะคงจะเปิดแก๊สแล้วก็จะทำอาหาร
ทีนี้ไปเปิดวาวแก๊สจนสุดนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าสายแก๊สหรือว่าหัวถังแก๊สมันรั่วหรือเปล่า
รวมถึงที่ห้องครัวมันเป็นห้องอับด้วยไงคุณ
ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศถ่ายเท
ทีนี้พอแก๊สถ้าเกิดว่าสายมันรั่วจริงเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้แก๊สมันรวมตัวกัน
แล้วพอจุดไฟก็เลยเกิดแรงระเบิด
แล้วก็ไฟลุกท่วมร่างได้รับบาดเจ็บสาหัส

เรื่องของผู้สูงอายุที่อยู่บ้านนะครับ